ที่ตำบลสันกลางอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่

วิธีการแบบใหม่ครับปลูกพืชไร้ดิน

ต้องหลับตาแล้วก็คล้ายคิดคล้ายว่า
ต้องใช้เป็นสารละลายน้ำแบบผักไฮโดโปนิก
แต่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แน่นอนครับผม
แบบใหม่แบบนี้นะครับที่นี่ครับ
เป็นการปลูกพืชไร้ดินที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
กลุ่มปลูกผักปลอดสารเคมี
หมู่สี่ตะมนต์สันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
นายสุวโชคร้องหานแก้วรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนสันกาก็บอกว่า
การปลูกพืชไร้ดินจะหมายรวมถึงการปลูกพืชในวัสดุปลูกอื่น
ที่นำมาใช้ทดแทนการปลูกด้วยดิน
เช่นการปลูกในวัสดุธรรมชาติอย่างขี้ด่างหรือแกรบดำ
ขุยมะพร้าวหรือใช้วัสดุสังเคราะห์อย่างฟองน้ำ

เพื่อประหยัดเนื้อที่ยังสามารถควบคุมโรค
และทำให้ลดปัญหาเรื่องแมลงอีกด้วยครับ
สันกลางของเราเป็นกึ่งเมืองกึ่งชนบท
พื้นที่ในการทำนาพื้นที่ในการทำการเกษตร

เราก็เลยประยุกต์นะครับจากการปลูกที่ในดิน
ก็ประยุกต์เอาจากการปลูกในดิน
มาปลูกในวัสดุปลูกนะครับ soilless culture
นะครับหลายๆคนอาจจะไปมองเหมือนกับไฮโดรโปนิกนะครับ
ไฮโดรโปนิกเนี่ยคือปลูกในสารละลายธาตุปลูกในน้ำนะครับ
พืชดูดสารธาตุโดยตรงโดยผ่านการละลายน้ำ

แล้วก็ใช้ขี้ด่างบ้างขุยมะพร้าวบ้าง
แกลบบ้างนะครับที่ไม่ใช่ดินนะครับ

การปลูกพืชและดินของตำบลสันกลางครับ
ผลผลิตถ้าว่าต่าง แทบจะไม่ต่างนะฮะ
แต่ข้อดีของพืชประเภทนี้คือเราสามารถกำหนดได้
เพราะในโรงเรือนของเราเรามีหลังคาอยู่นะครับ
เรามีร่องระบายน้ำรั้วรอบขอบชิดนะครับ
ถ้าสภาพบรรยากาศข้างนอก มีปัญหาเราสามารถทำได้
แต่ถ้าไปเทียบกับข้างนอกเราก็สามารถทำได้
แล้วที่สำคัญคือ การเกิดโรคการเสียหายนะครับ
ถ้ามีภัยธรรมชาติเข้ามาเรามีหลังคานะครับ
เรามีแสลมเรามีมุ้งป้องกันสิ่งเหล่านั้น
ที่จะได้รับผลกระทบเราก็ไม่เกิดความเสียหาย
แต่ถ้าไปเทียบกับข้างนอก อาจจะได้รับผลกระทบ ห้าสิบ
แต่ของเราแทบจะไม่ได้รับผลกระทบในตรงนั้น

เป็นพืชที่อยู่ในโรงเรือนของนายสุประโชคหรือว่าที่พูดนี้ก็คือ

ซึ่งจะใช้ระยะเวลา แปดสิบ วันเท่านั้นครับ

ใช้ต้นทุน สองพันถึงสามพัน บาทต่อโรงเรือน
หากขายได้ราคาดีก็จะมีรายได้อยู่ที่
ถึงหนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อครั้ง
ซึ่งภายในปีนี้นะครับภายในหนึ่งปีสามารถปลูกได้ทั้งหมดสี่ครั้ง
ส่วนต้นทุนการทำโรงเรือนอยู่ที่หลังละ ห้าหมื่น บาท
แล้วก็มีอายุการใช้งาน สามถึงสี่ ปี
ปลูกพืชไร้ดินยังช่วยลดผลกระทบปัญหาภัยแรง
เพราะระบบระบบน้ำของโรงเรือนนี้เป็นระบบสายยาง
มีถังเก็บน้ำแยกออกมาและการรดน้ำในแต่ละครั้ง
เกษตรกรไม่จำเป็นต้องรดน้ำด้วยตัวเอง
เพราะมีการนำเทคโนโลยีระบบการจ่ายน้ำอัตโนมัติ
ซึ่งจะตั้งเวลาการจ่ายน้ำตามระยะเวลาที่กำหนด
เช่น หนึ่ง ชั่วโมงจ่ายน้ำ หนึ่ง นาที หรือ สอง ชั่วโมงจ่ายน้ำ สอง นาที
ใครที่สนใจศึกษาการเกษตรในรูปแบบนี้
สามารถติดต่อได้ที่เทศบาลตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพง

คนรุ่นใหม่เริ่มเอาแอปพลิเคชันมาอีกแล้วเห็นไหมฮะ
จะบอกว่าโค้บ่ห่วงวิชาตัวเองนะ

แต่กี้มีชาวเชียงใหม่ก็ทักมาเนอะ